มาดูที่ระนองบ้างคุณผู้ชมค่ะมีคุณยายเหมือนกันค่ะ
คุณยายท่านนี้อายุ แปดสิบ ปี มีพลเมืองดีแจ้งบอกว่า
ท่านถูกทิ้งเอาไว้หน้าบ้านอยู่คนเดียวอดข้าวอดน้ำ
ปกติลูกสาวเป็นคนดูแลแต่ตอนนี้ลูกสาวไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ

ตู้ตู้เปิดอยู่ครับ

คือเห็นภาพแล้วเรายังไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่มันเป็นภาพจริง

มันไม่น่าจะมีคนมานอนอยู่ตรงจุดนี้ถูกไหมคะ
แล้วยิ่งเป็นผู้สูงอายุไม่สบายด้วย

ตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นบ้านพักคนงานปลูกติดติดกันสิบหลัง
อยู่ที่ตำบลเขานิเวศจังหวัดระนองแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดนะ
มีประตูเหล็กบานเลื่อนเปิดแง้มอยู่
คุณยายเนี่ยนอนอยู่หน้าบ้านสวมเสื้อคอกระเช้าท่อนล่างเปลือยนะคะคุณผู้ชม
นอนอยู่บนพื้นคอนกรีตนอนอยู่แบบนี้เป็นสิบชั่วโมงแล้วค่ะ
ตำรวจเข้าไปช่วยก็พบว่าคุณยายรู้สึกตัวแต่ว่า
ท่านเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้เพราะอ่อนแรงมากค่ะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
ลุกนั่งเองยังไม่ได้เลยคือโอ้โหคือมันเป็นภาพที่เห็นแล้วสะเทือนใจมากจริง
ในห้องพักเนี่ยตำรวจไปเช็คดูแล้วไม่มีใครอยู่
ไฟฟ้าไม่ได้เปิดนะคะมีซองยาบำรุงชื่อของคุณยายวางอยู่บนตู้เย็น
มีการขังสุนัขเอาไว้ในกรงตามข้อมูลเนี่ยพบว่าคุณยายถูกทิ้งเอาไว้สองวัน
ยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะต้องรีบพาคุณยายนะคะส่งโรงพยาบาลระนองค่ะ
นี่ดูสิคะคุณยายไม่มีแรงลุกนั่งเองยังไม่ได้เลยค่ะ
ท่านก็อายุมากแล้วด้วยแล้วนอนอยู่แบบนี้ข้าวไม่ได้กินมาน่าจะสองวันแล้ว
สอบถามข้อมูลคือชาวบ้านเขาบอกว่าคุณยายอยู่กับลูกสาวที่เป็นลูกจ้างพักรวมกับในบ้านคนงานนี่แหละ
แล้วลูกสาวเนี่ยปกติก็เป็นคนดูแลเพราะยายเดินไม่ได้เวลาจะไปไหนก็ใช้วิธีถัดไปถัดพื้นไป
แต่ตอนบ่ายลูกสาวไปไหนก็ไม่รู้มีคนเห็นคุณยายนอนแบบนี้อยู่หน้าห้อง
ลูกจ้างแรงงานที่อยู่ตรงนี้ก็เดินเข้าเดินออกแต่ไม่มีใครช่วยค่ะ
คือเขาก็คิดว่าถ้าอยู่อย่างนี้แย่แน่เลยนะคะก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ
ตอนเช้านะคะเมื่อเช้านี้ตำรวจไปพบกับนายจ้างค่ะเจ้าของบ้านพักหลังนี้แหละ
จะไปดูว่าลูกสาวไปไหนนะคะก็สอบถามสาเหตุที่ว่าทำไมคุณยายถึงอยู่คนเดียวแบบนี้จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
แต่จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้เบาะแสเลยนะคะลูกสาวไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
นั่นน่ะสิฮะ อันนี้ค่ะตอนนี้คุณแม่ก็เจ้าหน้าที่เขาพาไปดูแลอยู่นะคะแต่สำคัญก็คือลูกสาวไปไหน
แล้วรู้หรือเปล่าว่าแม่นอนอยู่หน้าห้องแบบนี้สองวันแล้วไม่ได้กินข้าว นะคะ ท่านหน่อยดีกว่าเนาะ นะครับ